มนต์มากขึ้นเหมือนกับเราเคยมีคนทักอยู่แล้วว่า
เรามีโอกาสได้เห็นหรือสัมผัสอะไรสิ่งเหล่านี้
อะสมมติเอาเอาเรื่องเกาหลีก่อนแล้วกัน
เรื่องเกาหลีคือไปเกาหลีตอนนั้นไปไปทำงานกับที่บริษัท เก่า อืม

ตกกลางคืนเนี่ยผมก็หลับอยู่คนเดียว
ไฟก็เปิดพลึบทั้งห้องตอนตีตี

ใครเปิดอะ มันก็จะมีใครก็นอนคนเดียว

แต่ไม่กลัวเราก็ไม่ได้คิดอะไรด้วย

ตอนนั้นก็นอนอยู่ที่คอนโดอันเก่านอนคนเดียว

เหมือนกับตอนที่ไปที่เกาหลีไฟก็เปิดอย่างนั้น
ใช่ เราก็เจอเสร็จปุ๊บเราก็สวดมนต์เลย อืม
แต่จำได้เลยว่าจิตเราไม่แข็งเลย

จากนั้นก็เลยเปิดไฟแล้วก็นั่งดูทีวีเลยไม่

คืออยู่คนเดียวไม่กล้าออกจากห้องอยู่ห้องนั้นดีกว่า

โอเคอาจจะเป็นเพราะเรานึกว่าเราปิด

ระหว่างที่พลิกเนี่ยตรงข้างๆเตียง

ก็เริ่มหายใจไม่ออกเขาเอาไงดีนะ

หลังจากวันนั้นเนี่ยเก็บข้าวของทั้งหมด

คือเห็นทุกอย่างมันเหมือนมาจากเกาหลีไง

นี่แค่คิดแล้วฉันก็ไปดูหมออะไรหมอเขาบอกเธอ

แล้วจนกระทั่งไปไหว้เจ้าเนี่ยองค์เหล่ากงเนี่ย
เล่าปีกงกวนอูกงที่ เมื่อกี้บอกท่านก็บอก อ่าอ่า
ว่าดีมากไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าไม่สบายใจ

Clean ทั่วบ้านพาเอ็นไปอีกหนึ่งปีก็คิดว่าจะกลับไปนอน แล้วก็ clean ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วันพุธจำได้เลยว่าวันเสาร์ต้องไปนอน วันพุธก็ไป clean เรียบร้อย คืนนั้นกลับบ้าน

เหมือนพอไปคลีนเขาที่นั่น

ผมนอนอยู่เฉยๆตกดึกตอนคืนผมนอนอยู่

แล้วก็โทรศัพท์ไปหาสี่ห้าคน

คือผมถึงเชื่อว่าเขาเป็นพลังงานเนี่ยฮะ

เฮ้ยทำไมจากคอนโดมาถึงที่บ้านผมอีก

กลัวมากไปที่บริษัท สื่อสารพวกนี้

อาจจะเป็นไปได้ว่าสิริรวนและสิริสั่งให้โทรออก

อย่าบอกว่าเปิดอีกนะ เปิดอีก

ผมก็ถามว่าแอนแอนมีเรื่องอะไร

เรื่องของพี่พี่ก็จะไม่แชร์ให้แอนฟัง
เราต่างคนอย่าเป็นภาระให้กันและกันเลย

คืนนั้นตื่นเช้ามาเครื่องปิดแล้วก็นอน

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรอีกเลย อะไร

เห็นบอกว่าคุณป๊อปมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น
คือตอนนั้นเนี่ยผมมีไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ได้มีไปสถานที่แห่งหนึ่ง

เหมือนมีใครมาบีบขมับเราอยู่ตลอดเวลา

ไม่สามารถตอบอย่างนั้นได้ว่าสัมผัสได้แต่คิดว่า

ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าสัมผัสได้ ก็ไม่กล้าจะขนาดนั้น

หัวโล่ง เออหายใจคล่อง อืม

ตั้งนาฬิกาปลุกดีกว่า หกโมงครึ่ง

ไฟสิบเอ็ดโมงหกโมงครึ่งกลับนะโอ

พอหลับเสร็จปุ๊บเนี่ยกลางดึก

ทำไมถึงเช้าหรอทำไมเร็วขนาดนี้
ตกใจเลยก็ดูก็ยังไม่เช้านี่

ก็เลยปิดมือถือเรียบร้อยแล้วก็นอน

ตื่นเช้ามาก็เมื่อคืนมันเสียงอะไรนะ

คือนาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกก็เปิดไปปุ๊บ
อันนี้คือผมยังเก็บไว้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้
เหตุการณ์ที่เกิดนานยังฮะ ปีครึ่ง
ริง ๆ ตอนเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด แต่ที่มันน่ากลัวกว่า
คือเขามีข้อความมาหาผมด้วย มีข้อความอยู่ใน
แล้วผมอ่านปื๊ดเดียว ขออนุญาตจะเอาพี่หนุ่มหรือ ผมอ่านให้ดีกว่า อาราม ลือณณไล หน้าเห็นผมลาลักษณะคือเหมือนกับเขาพยายามจะบอกว่า เห็นหน้าผมเหรอ อืม เห็นหน้าเขาหรือเปล่า

คุณก็นี่คุณแคปไว้หรือว่าคุณก็ เก็บไว้
เพราะผมถือว่าตั้งแต่เข้ามานี่ชีวิตผมก็ดีขึ้นอีกเหมือนเดิม
อ๋อเวลาเจออะไรอย่างนี้พี่จะดีขึ้น โอ้ดีมาก

เขาก็บอกว่าก็อยู่ที่ตรงนั้นหรืออะไรอย่างนี้
ก็เหมือนกับเสียชีวิตอยู่ที่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นคน

แล้วผมก็ถามว่าแล้วเขาจะกลับมาหาผมที่เมืองไทยไหม
เพราะผมเคยเจอ บาง กรณีใช่เคย เจอบางกรณีคือตับตับ ที่ เกาหลีอืม
เขาบอกไม่กลับแล้วก็ไม่กลับมาเลย

นั่นก็คือเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่ของคุณป๊อปในค่ำคืนนี้นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยมีหลายเรื่องมาก
ที่ทำให้เรารู้สึกแปลกใจแล้วก็ขนลุกนะฮะ

ขอบคุณมากเลยครับเป็นเกียรติมากนะครับพี่หนุ่มสุวัฒน์

ว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ว่ามีของดีทีเด็ดอะไรก็ส่งมามูกับเราได้เลยนะครับ

สองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ทุกคืนวันอังคารสี่ทุ่มตรงใน

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีครับ